พูดถึงเรื่องของกินก็หิว

ที่นั่นมีร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่ง
เขาบอกว่าเสิร์ฟไม่ธรรมดาเป็นก๋วยเตี๋ยวกะลา

ร้านนี้เลยครับก๋วยเตี๋ยวเรือกะลา
โอ้โหร้านนี้เขาบอกว่าโด่งดังมากเลยนะ

ร้านเนี่ยอยู่ริมถนนสายบุรีรำสุริน
เยื้องกับหมู่บ้านการเคหะแห่งชาติ

แล้วก็ไม่มีใครเหมือนจ้ะอย่างแรกเลยในร้านเนี่ย
สัมผัสได้ถึงบรรยากาศสไตล์บ้านทุ่งหลังคาเนี่ยมุงด้วยย่าแฝกนะ
ค่ะโดยรอบก็ประดับประดาด้วยผ้าขาวม้ามีฟงมีฟางไว้ให้ลูกค้าได้ชม
แล้วก็มีอาหารให้ได้ทานอย่างที่เห็นอยู่เนี่ยค่ะก๋วยเตี๋ยวที่เนี่ย
รสชาติเนี่ยสุดยอดแต่สิ่งหนึ่งที่มันเป็นเอกลักษณ์ของเขา
ก็คือกลิ่นหอมของน้ำซุป เสิร์ฟมาเนี่ยคุณผู้ชม
ดูดิเสิร์ฟมาแล้วใส่น้ำซุปลงไปแบบนี้มันหอมอบอวน
แล้วก็น่ากินเป็นอย่างมากแล้วยิ่งเสิร์ฟมาในชามกะลา
มันยิ่งน่ากินเข้าไปใหญ่มันจะมีกลิ่นหอมของตัวชามเข้ามาด้วยนะ
เออแล้วนี่เห็นไหมเวลาเสิร์ฟก็จะมีลูกชิ้นแยกมาให้ด้วยนะครับ
แบบนี้แพงหรือเปล่า ชามละสิบสองบาทเองน้องใบตอง เออราคาเท่าไหร่คะ เอาเหรอ
ถูกมากไปถามเจ้าของร้านครับคุณเศรษฐา
เล่าว่าเมื่อก่อนเคยขายมาหลายอย่างหลายสิ่งหลายอย่าง
แต่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ค่ะ
เธอก็ไม่ยอมแพ้นะมาทำเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวดูบ้าง
เธอก็คิดนะปัจจุบันมันมีก๋วยเตี๋ยวหลายอย่าง
ทำยังไงให้ต่างดีอะ เอางี้ไหม ค่ะ
ทำเป็นก๋วยเตี๋ยวกะลาสำหรับก๋วยเตี๋ยวเรือ
แล้วเสิร์ฟเป็นหม้อดินสำหรับก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
เออลองทำแบบนี้ดูปรากฏว่าได้รับการตอบ
รับจากลูกค้าเป็นอย่างดีมาอุดหนุนไม่ขาดสาย
เอาล่ะเห็นแบบนี้แล้วเชื่อว่าอยากกิน
ลองไปกันดูนะครับร้านจะเปิดขายตั้งแต่เก้าโมงครึ่ง
จนถึงสามทุ่มทุกวันอยู่แถวไหน
ริมถนนสายบุรีรำสุรินเยื้องกับหมู่บ้านการเคหะแห่งชาติ
ตำบลอีสานอำเภอเมืองจังหวัดบุรีราม
ว้าวน่าทานมากเลยอะแล้วก็จะมีกุ้งตัวโต
มีปลาหมึกเป็นแบบซีฟู้ดด้วยนะครับ

ภาคอีสานก็มีของกินอร่อยๆเยอะเลยนะจ๊ะ